ผู้ชมเหรียญมันมีสองด้าน แน่นอนเหมือนกันการซื้อลอตเตอรี่นั้นไซ ใช่
มันก็ต้องมีคนที่ถูกแล้วมีคนที่ไม่ถูก
ส่วนไอ้ที่ไม่ถูกต้องยอมรับว่าเป็นส่วนใหญ่ของประเทศ

แล้วลอตเตอรี่ที่มันไม่ถูกมันก็มีอยู่มาก

ถ้าลอตเตอรี่ที่มันไม่ถูกเอาไปทำอะไรดี

คุณผู้ชมที่นึกไม่ออกเดี๋ยวดูรายงานชิ้นนี้บอกเลยนะว่า

เรามีเรื่องราวของคนที่หมดหวัง
ไปกับการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
บอกว่าอย่าท้อแท้ไปค่ะเพราะสลากที่ไม่ถูกรางวัลในมือท่าน
มีประโยชน์สุดสร้างสรรค์มากมายจ้า
เริ่มกันที่ดอกไม้จันทร์จากกลุ่มผู้สูงอายุบ้านดงไทยจังหวัดสุโขทัย
ถือเป็นไอเดียดีจากกลุ่มผู้สูงอายุที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
ด้วยการรวมตัวการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์จากสลากที่ไม่ถูกรางวัล
เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุในชุมชน
จากผู้สูงอายุจะได้คลายเหงาแล้วยังมีรายได้เข้ากระเป๋าอีกด้วย
ไอเดียต่อไปเป็นของท่านเจ้าอาวาสวัดห้วยหมู กับดอกไม้จันทร์และพวงหรีด จากสลากที่ไม่ถูกรางวัลค่ะ
พระครูจันทศรีรากรเจ้าอาวาสวัดห้วยหมูตำบลเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ท่านเปิดศูนย์พัฒนาและส่งเสริมอาชีพเด็กพิเศษขึ้นมาเพราะสงสารเด็กๆ
เนื่องจากว่าครอบครัวที่มาฝากเด็กส่วนใหญ่นั้นยากจนค่ะ
ทางวัดจึงอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเด็กๆให้ได้เรียนรู้ได้ศึกษา
และก็เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสอยู่ในสังคมนี้ได้
จึงเกิดไอเดียเปลี่ยนสลากให้เป็นบุญด้วยการเปิดรับบริจาคสลากที่ไม่ถูกรางวัล
นำมาทำเป็นดอกไม้จันทร์และก็พวงหลีดขาย
รายได้ทั้งหมดก็จะนำไปช่วยเหลือเด็กพิเศษนั่นเองจ้า
ไอเดียต่อไปเป็นของสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยา
โครงการจ้างงานผู้ป่วยจิตเวท
ด้วยการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสลากที่ไม่ถูกรางวัล
อีกหนึ่งไอเดียดีที่ทางสถาบันจิตเวชศาสตร์
เล็งเห็นถึงความสำคัญในการเพิ่มทักษะสร้างประโยชน์และรายได้ให้กับผู้ป่วย
จึงเปิดรับบริจาควัสดุเหลือใช้จากประชาชน
หนึ่งในนั้นก็คือสลากินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัลค่ะ
เพื่อนำมาให้ผู้ป่วยจิตเวทในโรงพยาบาลได้ฝึกทักษะ
และก็ยังสร้างอาชีพโดยการนำสลากมาประดิษฐ์เป็นข้าวของเครื่องใช้ต่าง
ไม่ว่าจะเป็นกระทงดอกไม้จันทร์พัดเก้าอี้เปเปอร์มาเช่
กล่องทิชชู่และกระปุกออมสิน
และนำไปวางจำหน่ายที่ร้านค้าภายในสถาบัน
และรายได้ก็ยังมอบให้กับผู้ป่วยนั่นเองจ้า
และที่สำคัญผู้ป่วยก็ยังสามารถนำไปประกอบอาชีพส่วนตัวได้อีกด้วย
ไอเดียต่อไปเป็นเรื่องการสร้างงานศิลปะจากสลากที่ไม่ถูกรางวัลจ้า
ไอเดียนี้เกิดจากท่านพระครูสมุอาทิตย์อิสระยาโน
เจ้าอาวาสวัดบ้านทุ่งเคล็ดมีกุศโลบาย
ชักนำพุทธศาสนิกชนให้เข้าวัด
จึงเปิดรับบริจาคสลากเก่าเพื่อนำมาติดฝาผนังเมนเผาศพให้เกิดภาพแปลกตาและก็ดึงดูดใจ
แถมยังถือเป็นการนำของเหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์อีกด้วยล่ะค่ะ
และก็ยังเป็นการประหยัดงบประมาณในการทาสีอีกด้วย
กับแฟชั่นวันออกสลากแสดงแบบโดยน้องแมวสุดน่ารักจ้า
ใครสนใจแบบไหนก็จัดให้น้องแมวของตัวเองเลยจ้า
นักเสี่ยงโชคที่หมดหวังมีกำลังใจขึ้นนะ
และก็อย่าลืมว่าชีวิตยังมีงวดหน้าเสมอ

หมดหวังแต่ไม่ยอมหมดไอเดีย
ไอเดียสุดท้ายนี่ดูน่ารักมาก
น่ารักมากเลยดิฉันชอบทุกไอเดียเลยนะ
จริงแล้วมันยังมีอีกมากมายหลากหลายไอเดีย

ที่มันเป็นการเหมือนแบบว่าเฮ้ยชีวิตเรามันหมดหวังขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงแล้วมันไม่ได้หมดหวังนะคะมันยังมีความหวังเสมอ
เพราะชีวิตเรายังมีงวดหน้าเสมอ